การอยู่กับคนขี้หึงนี่อยู่ลำบากจริงคุณผู้ชมฮะ
ผัวหึงเมียเพราะไปทำงานนอกบ้าน
กลัวว่าจะนอกใจเอาปืนยิงเลยฮะ

เหตุเกิดช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี่เอง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
ตำรวจกู้ภัยไปเลยฮะไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ร้อยยี่สิบห้าหมู่สาม

ในห้องครัวเนี่ยไปถึงก็เจอร่างผู้เสียชีวิตครับ
ชื่อว่านางออนอุมารุดคงอายุสามสิบสี่ปี
นี่ฮะเธอโดนยิงเข้าท้ายถอยนัดเดียวเสียชีวิตเลย
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกลับจากทำงานเป็นเสมียนร้านขายแก๊ส

จู่ปืนดังขึ้นหนึ่งนัดครับ แล้วลูกชายคนโตอายุสามขวบเนี่ย
ก็วิ่งร้องจ้าออกมาจากบ้านเลยนะไปบอกเพื่อนบ้านว่า
พ่อยิงแม่พ่อยิงแม่เพื่อนบ้านก็เลยวิ่งเข้าไปอุ้มลูกชายคนเล็ก
อายุประมาณสิบเอ็ดเดือนของผู้ตายออกมาก่อนครับ
ส่วนสามีของผู้ตายชื่อว่านายธีรพงศ์แล้วก็เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
เดินหายออกไปจากบ้านเลยสุดท้ายเขาไปมอบตัวนะ

เพื่อนบ้านก็บอกว่าตัวผู้ตายก็คือนางออนอุมาเนี่ย
อยู่กินกับสามีคือนายธีรพงศ์จนมีลูกชายด้วยกันสองคน
ทั้งคู่เป็นครอบครัวที่รักกันมากนะ
เพื่อนบ้านยังบอกเลยทั้งสองคนนี้โอ้โหนิสัยดี
ขยันทำมาหากินทั้งเลี้ยงวัวแล้วก็เก็บใบพลูขาย

ข้อเสียคือตัวสามีนี่แหละพี่น้ำแข็ง
สามีชื่อนายธีรพงศ์เนี่ยนะติดเหล้า ชอบดื่มเหล้าขาว
แต่เพื่อนบ้านก็ไม่เคยได้ยินนะว่าคู่นี้มันก็ไม่เห็นทะเลาะอะไรกันเลย
จนกระทั่งประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ตัวภรรยาก็คือนางออนอุมาผู้ตายออกไปทำงานนอกบ้าน
ทำหน้าที่เป็นเสมียนร้านขายแก๊สไงอย่างที่บอกอยู่ในตัวเมืองพัทธลุง
และช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมานี่แหละ
ตัวสามีคือธีรพงศ์กินเหล้าขาวหนักเลยทีนี้
สดหนักเลยเหมือนจะเครียดอะไรมาไม่รู้
มาเกิดเหตุสลดแบบนี้ก็คือใช้ปืนยิงภรรยาตนเองครับ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากความระแวงนี่แหละ
ธีรพงศ์เนี่ยคิดไปเองว่าออนอุมาภรรยาไปทำงานนอกบ้าน
แล้วไปปันใจให้กับคนอื่นก็เลยก่อเหตุขึ้นแบบนี้
เบื้องต้นพอไปดูสภาพของนายธีรพงศ์เนี่ยคนก่อเหตุ

แล้วก็ขอเจ้าหน้าที่ พี่ตำรวจขอข้าวกินหน่อยดิ
นี่ไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วเครียดเรื่องครอบครัวกินแต่เหล้า

โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยผิดกฎหมาย
ถูกส่งตัวดำเนินคดีต่อไปเนี่ยสภาพยังดูสลดอยู่เลยฮะธีรพงศ์